มาดูเหตุการณ์ทะเลาะวิวาสเกิดขึ้นในช่วงเทศกาลสงกรานที่จังหวัดระยอง
ปกติแล้วนะคะการเล่นน้ำสงกรานก็คือสาดน้ำใส่กัน ใช่ฮะ
แต่ที่ระยองวัยรุ่นเขาจับกลุ่มกัน
แล้วก็มาเจอกันโดยบังเอิญนะคะสาดกระสุนใส่กัน
เหตุการณ์ที่ระยองนี่มีคนบาดเจ็บไปถึงสามคนด้วยกันนะคะ
ตำรวจโรงพักแกลงที่จังหวัดระยองเข้าไปตรวจสอบเหตุวัยรุ่น
ถูกยิงได้รับบาดเจ็บไปสามคนค่ะแต่ว่าทั้งหมดกระสุนเนี่ยเฉียวไป
คือถากไปเนี่ยนะคะหลังจากทำแผลเสร็จเรียบร้อย
หมอให้กลับบ้านได้คนที่ถูกยิงหนึ่งในสามเนี่ย
ก็คือนายสมิทสมบูรณ์อายุยี่สิบเจ็ดปี
เล่าให้ตำรวจฟังบอกนั่งรถกระบะมาเกือบสิบคน
เล่นน้ำสงกรานทีนี้พอขับมาถึงบริเวณหน้าร้านสนุกเกอร์
ที่ซอยสี่เขตเทศบาลเมืองแกลง
ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นหลายนัดค่ะทุกคนล้มตัวลงหมอบ
เมื่อสิ้นเสียงปืนก็เลยรู้ว่ามีคนถูกยิง
ก็ช่วยกันรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลแล้วก็รีบแจ้งตำรวจนะคะ
นายสมิทคนนี้ซึ่งเป็นหนึ่งในคนที่ถูกยิง
เขาบอกว่าเขาห้อยพระหลวงพ่อโตวัดเขาบ่อทอง
แล้วก็เชื่อว่าเป็นความเชื่อของเขานะคะ
บอกว่าหลวงพ่อโตนี่แหละเป็นพระคุ้มครอง
ทำให้กระสุนถากไปยิงไม่เข้าค่ะ
ส่วนที่ปราจีนบุรีนะคะอันนี้ไม่ใช่แค่ถากสิคะ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยเร่งนำผู้บาดเจ็บส่งโรงพยาบาลจากเหตุกลุ่มวัยรุ่น
หลายสิบคนยกพวกตีกันที่ถนนราศดรดำริในอำเภอเมือง
และมีคนถูกแทงบาดเจ็บสาหัสไปสามคน
มีสองคนถูกแทงที่หน้าอกที่หน้าท้องขออภัยค่ะ
จนไส้ไหลทะลักออกมาส่วนอีกหนึ่งคนถูกแทงทะลุปอด
จากการสอบสวนทราบว่ากลุ่มผู้บาดเจ็บไปเจอกับกลุ่มคู่อริ
ซึ่งเป็นวัยรุ่นในตำบลบ้านแบบบังเอิญ
ก่อนที่ทั้งสองคนซึ่งเป็นคู่อริกันอยู่แล้วเนี่ยนะคะ
ทั้งสองคนทั้งสองกลุ่มมามากกว่ายี่สิบคน
ใช้มีดใช้ไม้ใช้ขวดเป็นอาวุธยกพวกตะลุมบอลกัน
จนมีคนได้รับบาดเจ็บสาหัสนี่แหละค่ะ

ที่หน้าปรายศนีย์เกาะลอยอำเภอศรีราชาชนบุรีนะคะหน่วยกู้ภัย
เข้าประถมพยาบาลนางสาวทารินีอายุสิบแปดปี
ใช้มีดคัตเตอร์กรีดข้อมือตัวเองค่ะ
ความยาวประมาณสองนิ้วตอนที่เจ้าหน้าที่ไปถึงบอก

จากการสอบถามทราบว่าผู้หญิงคนนี้ค่ะทะเลาะกับแม่
ก่อนที่จะขี่รถจักรยานยนต์ออกมานั่งร้องไห้
แล้วก็ทำร้ายตัวเองที่ริมถนนจนมีประชาชนเห็นเหตุการณ์
แล้วก็แจ้งเจ้าหน้าที่ให้เข้ามาช่วยเหลือได้ในที่สุดนะคะ